คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเข้ามากันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตปรากฏว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำของโรงแรม ทีเนี้ยทางครอบครัวติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตค่ะครครับ อบครัวบอกว่าลูกสาวเนี่ยเคยเป็นนักว่ายน้ำนะ ว่ายน้ำเก่งมากแล้ว อืม
วิตในสระว่ายน้ำได้ยังไง ก็เลยให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมตำรวจก็สอบปากคำตัวสามีนะคะ สุดท้ายสามีรับสารภาพ ว่าฆ่าภรรยาเออ ครับอืม
จับภรรยากดน้ำในสระว่ายน้ำอะหวังเอาเงินประกัน เขาทำประกันเอาไว้ได้เงินถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยนะเป็นร้อย
ของจีนค่ะว่ามีชายชาวจีนที่เขาเข้ามาเที่ยว
ในเมืองไทยมากับภรรยามากับลูกสาวแล้วมาก่อเหตุฆาตกรรมภรรยา
ของตัวเองด้วยการจับกดน้ำในสระว่ายน้ำของโรงแรม
แห่งหนึ่งที่ตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

ที่ซื้อในชื่อภรรยาซื้อไว้หลายฉบับเลยนะคะ
มูลค่า สามสิบ ล้านหยวน
ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณร้อยสี่สิบสามล้านบาท
สามีสร้างสถานการณ์ว่าภรรยาจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ขอกลับไปส่งลูกสาวที่ประเทศจีน
แต่พ่อแม่ของภรรยาที่เดินทางมารับศพที่เมืองไทย
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวค่ะ
เพราะว่าลูกสาวเคยเป็นนักว่ายน้ำ

ไม่เชื่อว่าจะจมน้ำในสระว่ายน้ำจนเสียชีวิต
แล้วก็จากการชนะสูตรมีร่องรอยฟกช้ำด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสมคิตบุญรัฐผู้กำกับการสพกรรมลา
ให้ข้อมูลกับนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะ
ช่วงบ่าย ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
นายเชียงยี่ฟันอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมกับนางจางเจียอายุยี่สิบเก้าปี
และลูกสาวอายุสองขวบ
ซึ่งเป็นชาวจีนทั้งสามคนนะคะ
เดินทางมาเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลกรรมลาที่ภูเก็ต

เชียงยี่ฟันสามีเนี่ยค่ะ
โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม
ให้ช่วยนำภรรยาส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงพบว่านางจางภรรยาเนี่ยนะคะใส่ชุดว่ายน้ำ
นอนอยู่ข้างสระว่ายน้ำของโรงแรม
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
แจ้งกู้ภัยให้นำส่งโรงพยาบาลป่าตอง
แต่สุดท้ายนางจางเสียชีวิตค่ะ
หลังเกิดเหตุสามีของผู้เสียชีวิตก็ขอให้พนักงานโรงแรม
องตัวให้หน่อยบอกว่าอยากจะกลับจีน
ต้องไปส่งลูกสาวแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับมารับศพภรรยาอีกครั้ง
ก็เดินทางออกไปช่วงเช้าสามสิบตุลาคม
จากนั้นพนักงานสอบสวนสพกรรมลา
ได้รับการประสานจากกงศูนย์จีน
ให้ส่งศพของผู้เสียชีวิตไปตรวจพิสูจน์

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
เดินทางมารับศพลูกสาวแล้วก็ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยเค้นสอบปากคำในเชียงยี่ฟัน
จนสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าฆ่าภรรยาหวังเงินประกัน
ผู้ต้องหาเนี่ยเขาเจตนาที่จะกดให้ผู้ตายจมน้ำตายคามือ
ก็คือกดจนกระทั่งว่าเสียชีวิต
แล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วก็เข้าไปนั่งพักอยู่ในห้องนอน
ตั้งสักระยะหนึ่งก็ออกมาดูทีว่าตายหรือยัง
ไม่ตายแล้วก็ออกไปพักอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็โทรไปที่เคาน์เตอร์โรงแรมบอกว่า

ทางบิดามันดาเขาก็ไปแจ้งบิดามันดาของผู้ตาย
ทางผู้ตายก็มีความสงสัยอยู่แล้วในตัวของของลูกเขย
ก็ได้ให้มาร่วมรับศพกับผู้ตายด้วย
ซึ่งเป็นโอกาสดีของทางตำรวจ
ในการที่จะเอาตัวมาสอบ

พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปนะคะ

แล้วก็นำตัวในเชียงฝากขังต่อสารไปแล้วสามครั้ง
ว่าจะรู้ผลภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้
หลังจากได้รับข้อมูลจากกงศูนย์จีน
เกี่ยวกับการทำประกันชีวิตของผู้เสียชีวิตที่มีสามีเป็นผู้รับผลประโยชน์
พนักงานสอบสวนก็เลยสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม
ถ้าพยานหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นการฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน

เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

ว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเสร็จไม่เกินยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
เขาเจอเอกสารประกันชีวิตสี่ฉบับ
ซ่อนอยู่ใต้ฟูกที่นอนที่บ้านของในจางที่ประเทศจีนนะคะ
แล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยทำภายใต้ชื่อของภรรยา
สามีเป็นผู้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวเลยนะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังหาช่องทางให้ส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับไปจีน
เพราะว่าโทษที่จีนก็หนักมากเหมือนกันก็ประหารชีวิตเลย
โหดจริงนะใจคอนะ ค่ะ
ใช่ ถ้าเสียชีวิตเนี่ยฆ่าตัวตายเองหรือว่าถูกคนอื่นทำให้ตายเนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเข้าข่ายที่จะได้รับเงินประกันชีวิตนะครับ